เรื่องราวจากโลกโซเชียลมาเล่าสู่กันฟังค่ะ
แล้วเขาก็มีการจ่ายเงินผ่านระบบสมาร์ทโฟนไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ปรากฏว่าพอขึ้นไปบนรถแท็กซี่
รถแท็กซี่ขอเรียกเก็บค่าโดยสารเพิ่มเติม
ทำยังไงเกิดอะไรขึ้นตามไปดูค่ะ ลุงไม่โอเคกับ
ที่มีบริการรับส่งผู้โดยสารผ่านระบบทางแอปพลิเคชันสมาร์ทโฟนเนี่ยนะ
ใครจะขึ้นรถไปไหนมาไหนเนี่ยคุณกดผ่านแอปพลิเคชันผ่านโทรศัพท์มือถือ
เขาก็จะมีการคำนวณค่าใช้จ่ายออกมาให้ใช่ไหม
ว่าคุณจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางทั้งหมดเท่าไหร่
แล้วผู้โดยสารคนนี้เขาก็กดจ่ายเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็คือมันจะมีการเลือกจ่ายผ่านแอปพลิเคชันเลย กับจ่ายสด เออ
แต่เขาจ่ายเงินผ่านระบบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ระหว่างทางก็นั่งไปแล้วคนขับเนี่ยก็อ้างว่าช่วงนี้รถมันติด
ก็เลยทำให้ลุงเนี่ยขาดทุนก็เลยจะขอกดมิเตอร์แท็กซี่อีกครั้งนึง
แล้วก็บอกกับผู้โดยสารว่าถ้าไปถึงที่หมายแล้วค่ามิเตอร์เนี่ย
แพงกว่าที่ระบบแกรปคำนวณให้เนี่ยก็จะขอเก็บเงินเพิ่ม

ใช่ค่ะก็คือถ้าเกิดว่ากดมิเตอร์ไปแล้ว
เตอร์มันเกินกว่าที่จ่ายไปขอเก็บส่วนต่างเพิ่มได้ไหม
แต่ผู้โดยสารเขาไม่ยอมไงฮะเขาบอกไม่ได้
คนขับก็พยายามจะให้ผู้โดยสารลงจากรถ
พร้อมกับให้กดยกเลิกบริการไปเลยเพราะว่ารถมันติดแล้ว
เขาว่าเขาไม่คุ้มครับผู้โดยสารก็บอกว่าอ้าว
แต่เขาเนี่ยจ่ายค่ารถไปหมดแล้วแล้วก็อยู่ในระหว่างเดินทางแล้ว
สมมุติว่าถ้าเขากดยกเลิกเนี่ยค่ะคุณยกเลิกในระบบเนี่ย
เขาจะต้องลงจากรถแปลว่าเขาจะเสียเงินฟรีถูกไหม

หลังจากเกิดเหตุ ผู้โดยสารรายนี้เขาก็นำคลิปเนี่ย
แบบนี้ก็มีนะเรียกแกรปแต่คนขับจะขอเรียกเก็บค่าโดยสารเพิ่ม
ถ้าค่ามิเตอร์เกินจากราคาที่แจ้งไว้ในแกรปถ้าไม่โอเคกับราคาที่รับมา

จะมาแย่งโอกาสรับงานคันอื่นที่เขาต้องทำงานเพิ่มทำไมอืม
ก็ใช้มิเตอร์ไปอย่างเดียวไม่ต้องมาขับแกรปเขาบอกแบบนี้
แล้วมาเอาเปรียบคนอื่นขับแกรปแล้วยังมาเอาเปรียบอีก
แล้วก็มาบอกว่าให้เขากดยกเลิกฝันไปเถอะ
ฉันเสียเงินไปแล้วเพราะจ่ายผ่านแอป ครับ
ฉันไม่ต้องลงแล้วต้องไปส่งฉันให้ถึงที่หมาย
โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มด้วย
ถ้าไม่งั้นขับไปโรงพักค่ะเขาเขียนบอกแบบนี้
คือนี้เป็นเรื่องราวที่เธอโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก
แต่สุดท้ายเหตุการณ์จะเป็นยังไงไปชมกันต่อค่ะ
ไม่ไม่พูดพูดถึงถ้าเป็นมิเตอร์ธรรมดาลุงจะร้อยหกสิบห้าอันนี้ลุงขาดทุนแล้ว
ขาดทุนตรงไหนคะก็ร้อยสี่สิบห้าในในแก๊ปมันก็ร้อยสี่สิบเอ็ด
คอมมิชชั่นมันสามสิบกว่าบาทลูกได้แค่ร้อยร้อยสิบกว่าบาท

ถ้าเกิดว่าคนอื่นเขาไปแจ้งอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
ลุงแถมให้ด้วยถ้าไม่ถึงนะลุงแถมให้คืน
โอ้โหไม่ต้องก็ได้ค่ะแค่นี้ไม่เท่าไหร่ค่ะ

คุณลุงอ้างว่าค่ามิเตอร์ที่เขากดตอนนี้
มันหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทแล้วใช่ไหม
แต่คุณลุงต้องเสียค่าคอมมิชชั่น
ก็คือเสียให้ทางแอปพลิเคชันสามสิบกว่าบาท
เท่ากับว่าลุงเนี่ยจะได้ ค่าโดยสารครั้งนี้ไปเนี่ยแค่ร้อยกว่าบาท

เพราะตอนนี้ถ้ากดมิเตอร์อย่างเดียว๑๔๕แล้ว
แต่ในระบบเขาจ่ายไปหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบาท

คุณลุงเนี่ยสมัครผ่านแอปพลิเคชันไปใช่ไหม
คุณลุงก็ต้องโดนหักค่าคอมมิชชั่นเป็นปกติ
แล้วก็บอกว่าลุงอย่าทำแบบนี้กับคนอื่นนะ
ลุงยังบอกอีกด้วยว่าก็ถ้าราคามันไม่ถึง
เดี๋ยวลุงคืนเงินให้เลยแถมเงินให้อีกด้วยเนี่ย
คือตอนนี้ผู้โดยสารคนนี้เขาก็เลยร้องเรียน
คือเป็นเรื่องราวที่ฝากเตือนแล้วกัน

แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับข่าวนี้กันเยอะมากเลยนะคะ
จริงแล้วเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเรียกมาเท่าไหร่เนี่ย

เพราะว่าคุณก็ถือว่าคุณเป็นคนขับรถเนอะ
คุณก็สมัครใจที่จะเข้าร่วมบริการ

ที่ไม่ค่อยมีปัญหาแบบนี้มันมีอยู่เยอะจริง
แต่เวลาข่าวแบบนี้ออกมามันทำให้เขาเองก็เสียภาพลักษณ์นะ
ค่ะแล้วก็เสียหายกันไปหมดเลยนะคุณผู้ชม